ซึ่งเป็นกลุ่มนักการเมืองรุ่นใหม่ของพักประชาธิปัตย์อีกต่อไปนะครับ
เพราะว่ากลุ่มนี้ถูกพักประชาธิปัตยุบไปรวมกับกลุ่มยุวประชาธิปัตย์เดิมแล้วนะครับ

ก้าวนอกกรอบและเราจะก้าวไปพร้อมๆ Let's do it. ความพยายามสร้างกระแสชูคนรุ่นใหม่ที่เปิดตัวมาพร้อมกับการเลือกตั้ง
เพื่อเป็นจุดขายให้กับพักการเมือง

แต่ก็มีอีกหลายพักที่ต้องยุบตัวลง

มีสมาชิกในกลุ่มถึง ยี่สิบเอ็ด คนในช่วงเปิดตัว
ไปรวมเป็นส่วนหนึ่งกับกลุ่มยังเดโมแครต
หรือกลุ่มยุวประชาธิปัตย์ที่มีอยู่เดิม

เพื่อร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ไปกับพัก

คือสำคัญที่ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของพัก
แล้วก็ต่อไปก็จะมีอนาคตกับพานะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นโครงการที่เราทำมานานแล้ว
ตั้งแต่สมัยยุคเมื่อหลายสิบปีก่อน

เพราะฉะนั้นทุกคนจะเข้าไปอยู่ภายใต้อย่างเดโมแครต
คนแรกที่ตัดสินใจลาออกจากพัก
คือนายพระฤทธิวัชรสินแก่นำ

ทันทีที่มีมติเข้าร่วมรัฐบาล

จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี

หลังสิ้นมังกรการเมืองนายบรรหารศิลปอาชา
ก็มีแนวคิดผลักดันคนรุ่นใหม่เป็นด่านหน้า
ลงชิงชัยสนามเลือกตั้งในนามห้านิวบลัด
นำโดยนายวราวุฒิศิลปะอาชาทายาทนายบรรหาร
แต่เปิดตัวได้ไม่นานกลุ่มนี้ก็ต้องสลาย
หลังแก่นำพักดึงตระกูลสะสมทรัพย์
นักการเมืองดังจังหวัดนครปฐมมาร่วมงาน
หวังสร้างคะแนนเสียงภาคกลางเพิ่มเติม
พร้อมผลักดันนายประพัทธ์โพธสุทน
ผู้อาวุโสพักนั่งตำแหน่งเลขาธิการพัก

ตำแหน่งสำคัญและความเป็นผู้นำทัพ
ไม่ได้เป็นไปตามที่นิวบลัดคาดหวัง

ทำให้นายสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติ
ตัดสินใจย้ายพักซบบ้านใหม่ภูมิใจไทย

และนายกรวีปริศนานันทกุล
จากปัญหาคาใจภายในพัก
ทำใจทุกวันเพราะเราอยู่ที่นี่มา
มาสิบปีนะครับ
และไม่เคยมีสักครั้งเลยที่ผมคิดว่า
ผมจะเดินออกจากที่นี่ จนวันนี้
ยังไงก็ต้องออกค่ะ
มัน สำหรับผมนะฮะ

คนรุ่นใหม่ยังไม่สามารถก้าวมาเป็นแถวหน้าทางการเมือง
เพราะคะแนนเสียงที่ได้มาเป็นกรอบเป็นกรรม
ก็ยังต้องพึ่งบารมีชื่อชั้นของนักการเมืองเดิมอยู่ดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน